มาก็ เกิดอุบัติเหตุ เออแล้วแล้วมันไปเกิดได้เพราะอะไร แซงรถแท็กซี่ ผมผม
ผมยอมรับว่าผมขี่ขี่ขี่ไว ขี่ไว
ไฟนี่ประมาณกี่กิโล ผมผมไม่
ประมาณร้อยกว่าครับแต่ว่าผมผมผม
ไม่ได้ดูมาด้วยครับ อืมแต่ร้อยกว่าใช่ไหม แล้วแล้วทำไมเวลา
มันแซงก็เสร็จแล้วไงมัน เอาไม่อยู่แล้ว มันมัน มันมัน
มันเหมือนแบบมันมันมันมันมันพลิกครับมันมันมันโยนผมก็หัก หักหักคืนปุ๊บผมก็ แล้วก็ผมผมผม โยน สวน
เพราะว่าหลับไปเลยครับไม่ ไม่รู้ เรื่อง อืม อืม อืมอืม
แล้ว เสียใจไหมเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยทำไงเนี่ย
น้องก็รู้สึกตัวมาก็ถามหาคนนั้นคนนี้สุขภาพจิตก็ แย่

เรื่องของการดำเนินคดีนั้นเดี๋ยวตำรวจก็ทำไปตาม ตามขั้นตอน
นะแต่เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเขาเนื่องจากเราเป็นต้น

ครับวันนี้ก็นะครับได้ แจ้งข้อหาในนิตยาสุขจันทร์นะครับ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุ พลิกคว่ำนะครับ
ให้มีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนนะครับ แล้วก็มีผู้ผู้บาดเจ็บอีก หก คน
รวมทั้งตัวนายนิตยาด้วยนะครับ ก็แจ้งข้อหาวันนี้นะครับ
ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถในขณะเมาสุราหรือเมาของอย่างอื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีผู้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เนื่องจากว่า ตรวจสอบแล้วเนี่ยใน ในนิตยาเนี่ยครับมีใบอนุญาตขับขับรถประเภท ชั่วคราวนะครับ
ซึ่ง ในกฎกระทรวงนะครับที่ออก ตามพรบจราจรทางบกนะครับ
ก็คือว่า โดยโดยทั่วไปนะครับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย
ถ้าเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าขับรถเมาสุรานะครับ
แต่ว่า มีข้อยกเว้นนะครับก็คือว่าในกรณีที่ ผู้ขับขี่ได้รับอนุญาต
ขับรถชั่วคราวประเภทชั่วคราวเนี่ยครับ
ต้อง ถ้าถ้า มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยเกินกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ถือว่าขับรถในขณะเมาสุรานะครับ เราก็ได้แจ้งข้อหานี้ไปด้วยนะครับ
หรือทรัพย์สินนะครับ ก็ทั้งทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็ทรัพย์สินที่เป็นของประชาชนด้านข้างถนนนะครับ ใช้รถไม่ตรงกับประเภทที่จดทะเบียนไว้นะครับ ก็คือ รถกระบะนะครับ ที่จดทะเบียนไว้ก็คือบรรทุกสิ่งของ
แต่ว่ามาบรรทุกคนนะครับ ก็เป็นการ ใช้รถไม่ตรงกับประเภทที่จดทะเบียนไว้ครับ